ผลฟุตซอลไทยลีกนัดสุดท้ายของเล็กแรก
เป็นเกมบิ๊กแมชครับการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมา

การท่าเรือเล่นในโกดังสเตดียมเจอกับสุราธานี

อาศัยความผิดพลาดของผู้เล่นสุราชนะครับ
แล้วก็ยังผิดพลาดมาอย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งลูกครับ

เอกพงศ์สุรสว่างมาหม่งให้กับสุราช

ธนันชัยชมบุญนะครับยิงลูกที่สาม

ทำให้การท่าเรือหนีเป็นห้าต่อหนึ่ง
ได้คืนสองประตูไล่มาจากลูกยิงไกลของ

ก่อนจะมาโดนช็อตแจ่มกระจ่างครับ

แรกมีเพิ่มเป็น สามสิบหก คะแนนทิ้งห่างชลบุรีครับอันดับสองอยู่เจ็ดแต้มเหมือนเดิม
ชนะศรีสะเกดแปดต่อสองแล้วก็บางกอกซิตี้นั้นแพ้ให้กับธรรมศาสตร์ยังบัตร
ไปสามต่อสี่หลังจากนี้ครับจะพักการแข่งขันในเลกแรกนะครับเพื่อเปิดทาง
ให้กับฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็ฟุตซอลสโมสรชิง
ส่วนเลขสองเนี่ยจะกลับมาเตะกันในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนี้
ติดตามการถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐได้ครับ
ไปดูกิจกรรมพิเศษกันหน่อยครับสำหรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็จัดแคมเปญขึ้นมานะครับในชื่อไทยรัฐจับมือสโมสรในศึกไทยลีก
ประเดิมเดือนแรกครับลุ้นในการรับเสื้อสโมสรราชบุรี ยี่สิบ รางวัล
เพียงแค่คุณผู้ชมนั้นเขียนบอกความประทับใจที่มีต่อสโมสรราชบุรี
ความยาวไม่เกินห้าบรรทัศน์ครับแล้วก็ระบุชื่อที่อยู่
รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ส่งมาที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฝ่ายจัดจำหน่ายตามที่อยู่บนหน้าจอครับ
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบมิถุนายน
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
คอลัมน์สโมสรนักสู้ฉบับวันที่ สิบห้า กรกฎาคมครับ